คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดกันบ้าง
กลายเป็นพาดหัวใหญ่ประจำวันเลยวันนี้
ใช่ค่ะทีนี้พอเราอ่านพาดหัวว่ามีคนไทยรายแรก
เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนโควิด

แต่ทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้จะต้องฟังให้ดี

จะต้องรอการพิจารณาข้อได้จริงด้วย
ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเพราะฉีดวัคซีนโควิดจริงหรือเปล่า
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจริงก็มีโรค
เป็นโรคเส้นเลือดโป่งพองในท้อง
คือคุณหมอเขาบอกว่าโรคนี้มันก็เป็นเหมือนระเบิดเวลา

เส้นเลือดพร้อมที่จะแตกได้ทุกเมื่อนะคะ
ดังนั้นก็ต้องดูนะฮะว่าเกิดจากวัคซีน
หรือเกิดจากการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
อันนี้ต้องแยกแยะต้องวิเคราะห์ให้ดีนะ

ทางนายแพทย์โสพลเมฆทนผู้ช่วยรัฐมนตรี

ก็เปิดเผยนะคะว่าพบผู้มีผลข้างเคียงรุนแรง
หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยสองราย
มีอาการแพ้วัคซีนก็มีลมพิษขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งรายกำลังนำเข้าพิจารณา
คณะกรรมการพิจารณาอาการข้างเคียงหลังรับวัคซีน
เนื่องจากเสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีน
แต่คาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีน
จากผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยโรคเส้นเลือดโป่งพองในท้อง
แล้วก็อยู่ระหว่างการรับการรักษาโรคนี้
คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดจะแตก
มีโอกาสที่เส้นเลือดจะแตกได้ตลอดเวลา
แล้วเหตุการณ์มันดันไปเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับวัคซีนนะคะ
ซึ่งทางด้านคุณหมอโสพลบอกว่าจริงต้องไปถามรายละเอียดเรื่องนี้

เพราะว่านักข่าวพยายามถามไง
คุณหมอคะคนที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ

ทีนี้พอคุณหมอบอกว่าต้องรอให้กรมควบคุมโรคบอก
แต่ว่าเบื้องต้นผู้เสียชีวิตรายนี้น่าจะอายุไม่ถึงหกสิบปี
แต่ทีนี้อย่างที่ทางด้านของคุณหมอโสพลบอก
ต้องรอการแถลงจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
แล้วล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะเมื่อสักครู่นี้เอง
ทางด้านของนายแพทย์ทวีโชธพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิ
และคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ
ได้แถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้

บอกว่าคณะกรรมการได้สอบสวนโรคในเบื้องต้นแล้ว
ทราบว่าผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นเพศชาย
มีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง
โดยได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

หลังผ่าตัดพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล สี่สิบ วัน

หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์นะครับอาการปกติดี
แต่เนื่องจากเจ้าตัวมีความเสี่ยงที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดโรคนะ
ที่ก่อนหน้านี้มีระเบียบการออกมาว่าใครจะได้รับการฉีดวัคซีนบ้าง
ก็มีเจ็ดโรคสำหรับผู้ป่วยผู้เสี่ยง

และผู้ชายคนนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกัน
ก็เลยได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นตัวของผู้ชายคนนี้ก็สบายดีมาโดยตลอด
จนกระทั่งถึงวันที่แปดหรือวันที่เก้ามีนาคมหลังรับวัคซีน
คือมีอาการแน่นหน้าอกวิงเวียนศีรษะเป็นลม
เข้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งและอาการสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม
เสียชีวิตแพทย์สรุปในเบื้องต้นบอกว่าน่าจะเสียชีวิต
จากอาการหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองและแตกรั่ว
คล้ายกับพวกระเบิดเวลานะคุณหมอบอกแบบนี้
เหมือนระเบิดเวลาที่ฝังในร่างกาย
และสรุปตอนท้ายบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
อันนี้คุณหมอทวีนะผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ขณะที่นายแพทย์โสพลเมฆทนนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็เป็นประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการ
ให้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่คนไทย
ซึ่งเมื่อวานได้แถลงไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ก็พูดอีกรอบหนึ่ง
บอกว่าแม้ว่าผู้เสียชีวิตรายนี้จะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
คือเส้นเลือดโป่งพองในท้องไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนก็ตาม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมีการสอบสวนโรค
ตามระบบการติดตามผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน สามสิบ วัน
เนื่องจากถือว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าเบื้องต้นผู้เสียชีวิตรายนี้
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนนะครับ
นี่เราฉีดวัคซีนกันมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
จนถึงปัจจุบันแล้วก็เกือบจะครบเดือนแล้วนะ

อยู่ในช่วงของการถูกสังเกตการณ์ทั้งสิ้น สามสิบ วัน
ถูกต้องค่ะแหมนี่พูดถึงเรื่องของการรับวัคซีน เราก็นึกถึงทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ เออคนที่รับวัคซีน
แล้วมีอาการ ใช่ คือมันมีกระแสข่าวออกมาไงว่าทางด้านนางสาวมนัญญาเนี่ยนะคะ แอดมิทที่โรงพยาบาลหลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า
ทีนี้ก็ต้องไปถามทางพี่ชายค่ะ
คือนายชาดาไทเศษรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เพราะว่าคุณผู้ชมจำได้ไหม สิบหก มีนาคม นายกฉีด
แล้วก็มีคณะรัฐมนตรีร่วมฉีดด้วยหนึ่งในนั้นเนี่ยคือคุณมนัญญานี่ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านนายชาดาก็บอกนะคะ
บอกว่าน้องสาวเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ก็อยู่โรงพยาบาลสามวันเพราะว่ามีอาการ
ก็คือเป็นไข้หลังจากฉีดวัคซีน
แต่ว่าตอนนี้นะอาการดีขึ้นแล้วปลอดภัยหายดีออกจากโรงพยาบาลแล้ว
หมอก็บอกว่าเป็นผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้

แต่ก็ไม่ได้ให้คำยืนยันชัดเจนนะ
ว่าเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพราะว่าทางคุณชาดาบอกว่ามันก็เป็นปกติ
ถ้าเกิดผู้หญิงที่แบบสุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรง
แล้วเวลาได้รับวัคซีนมันก็อาจจะมีอาการแบบนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมา
แล้วก็บอกว่า สิบ โมงออกปฏิบัติการ
ประชาชนเป็นที่ตั้งถูกก็ว่าไปตามถูก
ผิดก็ว่าไปตามผิดก็คือพร้อมออกทำงานแล้วค่ะ ครับ

ทีนี้อย่างที่บอกอยู่ในช่วงของการที่คุณหมอต้องดู
ผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ของแต่ละบุคคลที่รับการฉีดไป
แล้วก็ในกรณีของที่สาธารณสุขเขาแถลงว่า
มีสองเคสที่มีผลค่อนข้างรุนแรง
เคสที่เสียชีวิตจากโรคประจำตัวเนี่ย
โรคเส้นเลือดโป่งพองหลังได้รับการฉีดวัคซีนไป
และมีเคสหนึ่งเป็นลมพิษเป็นลมพิษหนัก

ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันนะว่า
ตอนที่คุณมนัญญาเข้าโรงพยาบาลคือมันไม่ได้มีข่าวออกมาตอนแรก
แล้วคุณมนัญญาเนี่ยคือมีการรายงานผลผ่านทางแอปหมอชนะหรือเปล่า
เพราะเขาจะให้ทุกคนโหลดเอาไว้
นะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับ
แล้วก็ความคืบหน้าของการฉีดวัคซีน

จากโรงพยาบาลรัฐนะคุณอนุทินยืนยัน

คุณอนุทินออกมายืนยันบอกพี่ป้อมฉีดที่โรงพยาบาลรัฐ
แล้วก็ต้องรอว่าวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่ง
ที่ฉีดแค่โดสเดียวเดี๋ยวจะเข้าเมืองไทยเหมือนกัน

อัปเดตกันหน่อยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้จากการแถลงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ราย
ก็เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ
แล้วก็จากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสเตจควารันทีนหกราย
ในกลุ่มจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเยอะอยู่ก็คือกรุงเทพมนคร เก้าสิบแปด รายนะคุณ
มีทั้งคนไทยแล้วก็โดยส่วนใหญ่กว่าครึ่งเนี่ย
ก็เป็นชาวเมียนมาที่ ผ่านระบบเฝ้าระวังเชิงรุก

นอกจากนั้นก็เป็นสมุทรสาครอีกสิบเจ็ดราย
แล้วก็มีจังหวัดต่างรวมกันทั้งสิ้นในประเทศ๑๒๘ราย

ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ